คุณผู้ชมเดี๋ยวขอถอนหายใจกับเหตุการณ์นี้สักหน่อยนะ
รักสี่เศร้าเราสี่คน

ผู้ชายหนึ่งเดียวของเหตุการณ์นี้

พยายามที่จะพากิ๊กของเขาเนี่ย

เมียหนึ่งกิ๊กหนึ่ง

จะมานั่งคุกเข่าขอขมาเมีย
ปรากฏว่าเมียยังใจร้อนอยู่นะฮะ
เมียก็เลยทำเหตุการณ์แบบนี้ครับ

อะฮะ ตรงไหน มึงทำไงหืม
ว่าจะไม่แล้วนะ เอามากราบกูเอาขอเข้ามากู ใช่
วันนั้นมาที่บ้านใครอยู่บ้างเปล่าคงไม่มี

มึงแหกปากไม่เป็นนะฮะมึงแหกปากไม่เป็นเหรอแหกปาก
โอ้โหเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์รุนแรงเหมือนกันเธอแค้นนะฮะ
เพราะว่าผัวไปมีกิ๊กและกิ๊กไม่ใช่ใครที่ไหนลูกน้อง

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้มันรุนแรงนะ
เป็นคลิปออกมาคลิปนี้ตำรวจได้รับแจ้งความแล้ว

นี่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหทำร้ายร่างกายจริง
ส่วนแฟนของบีซึ่งเป็นธอมก็ยืนอยู่ข้างหลังนั่นแหละครับ
ปมเรื่องอย่างที่บอกไปก็คงรู้อยู่นะ
ว่ามันเป็นเรื่องของการมีกิ๊กการนอกใจการอะไรแบบนี้
จนกระทั่งตัวฝ่ายชายก็พยายามพากิ๊ก
เพื่อจะมากราบขอขมาเมียขอขมานายจ้างตัวเองด้วย
คือเมียก็คงรู้สึกแหละว่าเธอเป็นลูกจ้างเธอเป็นลูกน้องฉัน
เธอยังมามีอะไรกับผัวฉันเนี่ยฉันยอมไม่ได้
ปีนเกียวขึ้นมามีอะไรกับผัวฉันนะฮะ
ก็พยายามที่จะกราบขอเข้ามาเอาพวงมาลัยเอาดอกไม้มา
สุดท้ายไม่ได้กราบขอเข้ามาแล้วคุณ
เขาจะให้กราบเท้าแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะนางสาวบี
ผู้หญิงที่ กลายเป็นแบบว่ากิ๊กกับสามีของนายจ้างเนี่ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีเพราะเธอก็เจ็บตัว

คือเธอทั้งโดนตบโดนกระทืบเมื่อ
ใช่เธอก็มีความตั้งใจในการที่จะมากราบขอขมา
เรื่องของการมีกิ๊กการนอกใจอะไรกัน

ตัวของนางสาวบีซึ่งเป็นลูกจ้างร้านคาราโอเกะเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีกับเจ๊เขาแล้ว
คือเจซีก็คือนายจ้างข้อหาทำร้ายร่างกาย
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียด
เพื่อให้ได้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกผู้ก่อเหตุไม่ได้มีคนเดียว

แต่แฟนซึ่งเป็นสาวธอมก็ทำร้ายร่างกายเธอด้วย
มีช่วงจังหวะหนึ่งในคลิปก็มาทำร้ายร่างกายเธอด้วยนะครับ
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่เพื่อสืบสวนตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะฮะ

แต่ก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะ คุณผู้ชม เรื่องของนอกใจก็ว่าไปแต่เรื่องของการทำร้ายร่างกายเป็นคดีอาญา ถูกต้องค่ะ